พนักงานสอบสวนคดีหน้ากากอนามัย
กันนะครับแล้วก็มีการพูดถึงว่ามีคดีเกี่ยวข้องอยู่ สามสี่ คดี
เบิร์นมีคดีหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่โพสต์ข้อความ

ครับแล้วท่านรองปัญญาพูดถึงกรณีของคุณแหม่มโพธิ์ดำ
นะครับซึ่งจริงแล้วก็ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่ครับ
บังเอิญมีผู้เสียหายนะครับแต่ข้อความยาวๆเหล่านั้นเนี่ย
มีผู้เสียหายบางท่านเนี่ยได้มา ร้องทุกข์ดำเนินคดี
นะครับว่าเขาได้รับความเสียหาย ซึ่งตำรวจเองก็ต้องรับคำร้องทุกข์
แล้วก็ก็ก็จะมีการสอบสวนตามกระบวนการ ยังไม่ได้บอกว่า
ใครผิดใครถูกนะครับเบื้องต้นก็คงจะ
ในกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานนะรองปัญญาก็ชี้แจงว่า
ก็จะได้ติดตามตัวเพื่อเรียกมาสอบสวน
ว่าข้อความที่กล่าวไปนั้นเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไง
เมื่อมีผู้มาบอกว่าท่านได้ทำให้ผู้เสียหายนะ
เขาเสียหายมันเสียหายแบบไหน หลักกฎหมายมีอยู่ครับ
ว่าหนึ่งถ้ามีหลักฐานยืนยันว่าไม่ได้กระทำผิด
ก็ไม่ผิดครับพนักงานสอบสวนก็จะต้องสั่งไม่ฟ้อง
ไปตามกระบวนการแต่ถ้ามีหลักฐานยืนยันว่า
มีการกระทำผิดครับอันนั้นก็ต้องดำเนินคดี
เป็นอีกส่วนหนึ่งแยกเป็นส่วนครับนะครับ
กฎหมายบ้านเราเป็นกฎหมายระบบกล่าวหา
ซึ่งมีผู้กล่าวหาก็ต้องแก้ไขกันตามกระบวนการนั้น
ที่ท่านรองปัญญาพูดไปเมื่อวานก็หมายถึงว่า
เป็นกระบวนการของการสอบสวนตามปกติเท่านั้นเองครับ
ไม่ผิดก็คือไม่ผิด ถ้าผิดก็ต้องว่ากัน
และเหตุนี้เป็นเหตุความผิดต่อส่วนตัวด้วยในส่วนหนึ่งครับ
ก็ก็ว่ากันไปแบบนั้นครับ
ฝากนำเรียนชี้แจงในเบื้องต้นตรงนี้ก่อนครับ ผู้เสียหายที่ว่านี่คือ
อ๋อไม่ไม่ใช่นสทวีครับข้อความมันจะมี
บุคคลอื่นหลายๆคนอยู่นะครับตรงนี้ก็คือ

กรณีที่แหม่มโพธิ์ดำเขาบอกว่าเขาจะไม่ออกมาชี้แจงอะไร
เพราะว่าเขาต้องการเจตนาที่ดีนะฮะไม่อยากจะเปิดเผยตัวตน
แนวทางที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการคือยังไงครับ
ก็ความจริงผมว่าหลายอย่างที่ที่ได้ทำมาก็ที่ดีนะครับเป็นเหมือนกระบอกเสียง นะครับ
ในการชี้แจงต่างก็เป็นประโยชน์ในการแม้แต่คดีนี้ข้อมูลต่างๆก็เป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับ
บางคนที่เขาเห็นว่าเขาเสียหาย เขาก็ ก็ต่อสู้คดีความหมายผมแบบนั้น
ไปไม่ได้หมายความว่าเขามาแจ้งความแล้วคนนั้นต้องผิดทุกคนไม่จริงครับ
ตำรวจก็ต้องสอบสวนตามกระบวนการครับ ทำไมถึงจะต้องออกหมายเรียกหรือ
จัดชุดไปติดตามตัวนาย คนร้าย กระบวนการมันจะมีอย่างนี้ครับ
การจะออกหมายเรียกออกหมายต่างก็ต้องมี เบื้องต้นคือ
ต้องมีพยานหลักฐานยืนยันน่าเชื่อ นะครับว่าจากการผิดหรือไม่
เพราะยังหาตัวบุคคลจะเรียกไปที่ไหนอย่างน้อยต้องมีที่อยู่